คิดถึงมากพี่ป้องนวัดคือไม่ได้เจอเลย

คือต้องบอกว่าพี่ป้องนวัดเนี่ยค่ะ
เป็นพระเอกไทยหัวใจรักธรรมชาติสุดนะคะ

นางก็ไปเกาะเต่านึกว่าเป็นบ้านหลังที่สองไปสุราษฎร์
ดำนงดำน้ำคุณผู้ชมปรากฏว่าดำน้ำ
เราก็เหลือไปดูเอ๊ะใครไปกับผู้หญิงหรือเปล่า

ยังไงแล้วบางที นั่นน่ะสิ ไม่ใช่เซลฟี่ด้วยอะ

เราก็เลยส่งมือดีไปสัมภาษณ์มาให้

เราไปกระชากมาจากกองถ่ายเลยเขาถ่ายละครอยู่นะคะ

เราก็ฝากคนอื่นไปสัมภาษณ์ได้ด้วย
มาซิ ไปเกาะเต่ามาครับตอนแรก

เนี่ยก็ไปมาหลายปีติดแล้วเพราะว่าไปรู้สึกเหมือนเป็นครอบ
ครัว ผมจะพักที่แบรนด์ Driving Resort นะครับจะเหมือนเป็นแบบ
เหมือนญาติกันนะครับไปถึงก็เหมือนไปเยี่ยมญาติไปเจอครอบ
ส่วนตัว จริงๆช่วงนี้โอเคโควิดเป็นช่วงไม่
เมืองไทยตอนนี้เรียกว่าคุณจะได้บรรยากาศที่แบบส่วนตัวและคนไม่เยอะมากๆเลยเจ๋งมากครับ

เผลอบ้างพักบ้างก็อาจจะย้วยมีพุงบ้าง

เพราะว่ามีคิว on air แล้วถ้าไม่เลื่อนเนี่ยจะเป็นกลางกุมภาพันธ์
แต่รู้สึกว่าไม่รู้เรื่องโควิดช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องหรือเปล่าไม่รู้

หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ
ฝากติดตามชมด้วยนะครับละครเรื่องวันทอง
ก็ขอให้พี่ป้องได้ออนแอร์ละครไวด้วยละกันนะคะ
ขอบคุณด้วยนะคะก็ฝากน้องที่กองถ่ายของพี่ป้องเนี่ยแหละค่ะ
เป็นการสัมภาษณ์ที่เข้ากับยุคสมัยมากเลยนะ

แล้วก็นี่วีดีโอคอลกลับมาแบบนี้คุณผู้ชม
เชื่อว่าแฟนน่าจะได้หายคิดถึงพี่ป้องบ้างแหละเห็นกล้ามแบบว่า